ช่วงนี้มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่มรยองนะฮะถูกกลุ่มมิจฉาชีพไปต้มตุ๋น
ไปหลอกให้ร่วมลงทุนในการซื้อขายที่ดินสุดท้ายสูญเงินไปเป็นแสน
รวมทั้งทองคำในตัวด้วยครับ นายสิงสินดอกไม้อายุห้าสิบเก้าปี
พร้อมกับภรรยาคือนางน้ำอ้อยอายุห้าสิบสามปีนะครับไปแจ้งความต่อตำรวจภูทรเมืองระยองบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
มิจฉาชีพเป็นผู้หญิงสองคนวัยสักประมาณสี่สิบปีไปหลอกลวงต้มตุ๋น
ทั้งคู่แต่งตัวดูดีภูมิฐานขับรถกระบะอีซูซูไปจอดที่บ้านทำทีสอบถามในการขอซื้อที่ดิน
ซึ่งตัวเขากับภรรยาก็บอกว่ามีที่ดินจะขายอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนา
คนร้ายก็ลวงให้พาไปดูที่โดยชวนขึ้นรถไปด้วย
ซึ่งเขาก็พาหลานสาววัยสี่ขวบไปด้วยนะครับระหว่างที่อยู่บนรถนั้น
คนร้ายอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินเนื้อที่ห้ามไร่ในตำบลเนินพระ
แต่ก็นำไปจำนองไว้แล้วก็มีคนมาขอซื้อที่ดินเนี่ย
แล้วก็มัดจำไว้ตอนนี้ห้าแสนแล้วพร้อมนำเงินสดที่ติดตัวมาโชว์ให้ดู
จากนั้นก็บอกว่าต้องนำเงินไปถ่ายถอนโฉนดที่ดินออกมาก่อน
แต่เงินไม่พอพร้อมออกอุบายว่าให้เขากับภรรยาเนี่ย
ร่วมลงทุนด้วยกันไหมโดยหากขายที่ได้จะได้เงินถึงแปดล้านบา
และจะแบ่งให้หนึ่งล้านบาทตัวเขากับภรรยาก็หลงเชื่อ
ถอดสร้อยคอทองคำให้คนร้ายไปสองเส้น
น้ำหนักห้าบาทกับสองบาทเป็นเจ็ดบาทนะครับ
แต่ความรักก็อ้างว่ายังไม่พอจากนั้นขับรถกลับไปที่บ้าน
เพื่อนำสมุดบัญชีธนาคารไปเบิกเงินสดออกมาอีกหนึ่งแสนบาท
ธนาคารกรุงเทพสาขามระยอง
แล้วคนร้ายก็ลวงอีกว่าเอกสารซื้อขายที่ดินนั้นยังถ่ายสำเนาไม่ครบ
ก็พาไปที่ร้านถ่ายเอกสารซึ่งอยู่ห่างจากธนาคารเกือบสิบกิโลครับ
พอไปถึงร้านคนร้ายก็บอกให้ไปถ่ายเอกสารมาให้
บอกให้พวกเขาทั้งหมดลงจากรถแล้วก็จะจอดรถรอ
พอพวกเขาลงจากรถเสร็จปุ๊บคนร้ายก็ขับรถหนีไป
่งหน้าไปทางจังหวัดจันทบุรีแล้วก็เลยศูนย์ทั้งเงินหนึ่งแสน
ศูนย์ทั้งสร้อยคอทองคำอีกเจ็ดบาทแล้วคนร้ายก็เอาทั้งหมดทั้งมวลหนีไปเลยครับ
สุดท้ายก็ต้องไปแจ้งความให้ตำรวจนั้นติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้นะครับ